จริงไม่ไม่ไม่ไม่รู้จะฝากอะไรเขาน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย

ในความแบบเป็นคนน่ารัก
ถ้าจะให้ฝากอะไรก็ ยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดี

ยิ่งตอนนี้อายุยังแบบ เนาะก็รีบมี
แล้วเราก็ยัง มีแรงที่จะเลี้ยงเขา
แล้วก็จะได้พากันไปเที่ยวพากันไปแบบอะไรอย่างเงี้ยกัน
เร็วกับพี่สายพี่พาพี่เกล

ว่าก่อนหน้านี้คุณโน้ตได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมแบบว่าแซงหน้าพี่ชมกับพี่น็อตนะ

ก็บอกว่าอยากได้แฝดสี่ อ๋อ

อยากได้สี่คนก็เอาเลยต้องรีบมีแล้วต้องรีบมีก็ต้องรีบถ้าถ้า
ยิ่งถ้าอยากได้หลายคนอะไรอย่างนี้ก็ออกสตาร์ทเร็วเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แพทย์ก็ อายุยังน้อย
ยิ่งเริ่มต้นเร็วยิ่งแบบยิ่งได้เปรียบค่ะ
อันนี้ก็คือจากใจคนมีลูกช้านะก็เอ่อ
ก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้ามีถ้ามีเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยป่านนี้ก็คงแบบอุ้ยไปถึงไหนแล้ว
ก็คือพี่ชมยังรู้สึกว่าลูกเติมเต็มเรามากๆเลย
แน่นอนลูกเป็นของขวัญที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็เขาก็จะแบบมาทำให้เราแบบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นเก่งขึ้น